มาตรวจสอบให้หน่อยว่าใช่หรือเปล่านะคะ

ยังมีแมวตาเพชรด้วยนี่ค่ะอาม่ามุยเซียมนะคะ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะอำเภออูทองนะจ๊ะ
อายุแปดสิบสองปีแล้วนะจ๊ะหมอปลาโอ้โหพอ
โดนเรียกปุ๊บใช้บริการไปเลยค่ะ
ไปให้บริการเลยนะคะอามามุยเซียมลีรัตนานุรักษ์นะคะ
อาม่าเนี่ยรวยนะจ๊ะเป็นเจ้าของที่ดินกว่าสี่ร้อยไร่
เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วเป็นเจ้าของกิจการปั๊มน้ำมัน
แล้วก็ใส่ผ่านแบบนี้ให้หมอปลากับทีมข่าวช่วยพิสูจน์หน่อย
ว่าเนี่ยใช่หรือเปล่าโค้ชพลอย

นี่เท่ากับแบบลูกมะพร้าวเลยนะคะ

คุณผู้ชมมันมีที่มาและที่ไป

พลอยก้อนนี้ถูกขุดพบที่ใต้แท่น
พระแท่นดงรังจังหวัดกาญจนบุรี

เมื่อสี่สิบปีก่อนตอนนั้นอาม่าอายุเท่าไหร่

อาม่าเล่าต่อบอกว่าคนงานเนี่ย
ขุดพบอยู่ใต้ดินลึกลงไป สามสิบ เมตร
ก่อนที่พลอยจะถูกแบ่งเป็นสามส่วน
พออาม่ารู้ข่าวค่ะก็รีบไปตามซื้อพลอยมา
ตื้อคนที่เขาครอบครองไปแล้วอะ
ไปตามตื้อได้ก้อนแรกมาก่อนพยายามตื้อค่ะ
ตอนแรกไม่ขายนะเจ้าของตอนที่หลังขายค่ะ
ขายทั้งสองก้อนนะคะซื้อมาน้ำหนัก ห้าจุดห้า กิโลกรัม
ในราคา สี่พัน บาท สี่พัน บาทเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน
ไม่น้อยนะจ๊ะอาม่าบอกว่า
พอได้โคตรพลอยก้อนนี้มาโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองพุ่งแรงมากเลยนะคะ
หมอปลาเขาก็เลยขอชิ้นส่วนตัวอย่างพลอย
เพื่อส่งต่อให้ใครอะอาจารย์ออส

หมอปลานี้พันธมิตรเยอะนะ
อันนั้นน่ะสายวิทยาศาสตร์อันนี้สายศัยศาสตร์
แต่เรื่องศาสตร์เดียวกันตอนนี้เอารวมกันได้
คอมบิเนชั่นก็ได้คอมบายกันได้นะคุณผู้ชม
ทีนี้ต้องเอาเนี่ยเกล็ดพลอยเนี่ย

อาม่าบอกว่ายินดีเลยยินดีเลย
จะให้ตรวจนะแต่ฉันเชื่อลึกว่า
มันคือของจริงอาม่าพูดเสียงเหนือไง ฟังเสียงอาม่าจ้ะ ของจริงมันจริงแต่ของแพงหรือถูกเราไม่รู้เท่านั้นแหละถ้าไม่จริงมันจะอยู่ลึกงั้นเลย ลึกสามสิบกว่าลองสมัยก่อนก็จะขุดบ่อโพง ซึ่งซึ่งตัวเราเองก็เชื่อว่ามันเป็นของแท้ ของแท้อู้ฉันตาม ตามกว่าจะเจอ อีกซีกหนึ่ง
ตามยากอีลูกเนี้ยเขาไปเสนอให้ มันก็บุญของฉันแล้วเนี่ยเนี่ย

ถูกแบ่งมาเป็นสามส่วนตอนนี้อาม่าได้มาครอบครองสองส่วน
อีกส่วนหนึ่งของลุงสมศักดิ์หรือเปล่า

มาหยิบคว่างใส่ทะลุจอมาทำไง

โคตรพลอยจบไป ยังไม่หมดค่ะครับครับครับ

ถามพี่ช่างหน้าช่างผมว่ารู้จักเพชรตาแมวไหม

บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนี่ค่ะ

อาม่าเนี่ยห้อยคออยู่ตลอดเวลาเลย

อาม่าบอกว่าซื้อมาจากคนรู้จักเมื่อสามสิบปีก่อน
ในราคาหลักแสนบาท

อาม่าบอกว่าฉันมันกิเลสหนา
ฉันมันอยากได้ตีเช็คเปล่าให้เลย

ทุ่มทุนสร้างมากเลยอยากได้เพชรตาแมวมาครอบครอง

ได้ซื้อจริงมาในราคาหลักแสนบาท

ทีนี้เพชรตาแมวได้มาจากแมวตัวผู้สีน้ำตาล
คือมันนอนตายธรรมชาติมา สามถึงสี่ วัน

เฮ้ยไอ้ลูกตาของแมว
มันกระเด็นหลุดออกมาจากเบ้าตา

มีลักษณะใสแวววาว

นี่แหละค่ะใช่แน่เพชรตาแมวหายากแบบนี้นะ

เก็บรักษาแล้วเก็บรักษา

อยากลองของเจ้าของเดิมบอกว่า
อยากได้อะไรขออาม่าก็เลยลองอธิษฐานขอ

ปรากฏว่าอาม่าอธิษฐานปุ๊บถูกปั๊บ

มันก็เกิดจากธรรมชาติ ซึ่งแต่ผมก็ได้
ก็รบกวนอาจารย์อีกสักเคสหนึ่งเถอะว่า
มันคือพลอยอะไรมันคืออะไร
นี่คือสิ่งที่อยากจะมารู้อยากจะมาดูและอีกอย่าง
แต่ที่วิทยาศาสตร์ก็บอกว่าแมวมันตาเสียใช่ไหม คือว่าแมวมันไม่

หมอปลาบอกว่าเพชรตาแมวมันแปลก

ใครได้ครอบครองก็จะมีความเป็นสิริมงคลการเงินการงาน
ค้าขายเกื้อหนุนหนุนนำอะไรก็ว่ากันไป

มันก็เลยลักษณะเป็นตาแบบนี้ นะคะ อืม
เดี๋ยวรออาจารย์ออสตรวจสอบก่อนทั้งสองเรื่อง

คอไม่ดีเลยพอจะถึงมืออาจารย์ออสเนี่ย